ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดอุดรธานีโอ้ยไปขอโชคขอลาบจะไปที่ไหนดี
เกาะคำชโนธเหรอดังเหลือเกินส่วนใหญ่ก็ไปที่นั่นใช่ไหม
เอ้าใครจะรู้คุณผู้ชมไปที่นี่เขาก็บอกว่ามีคนขอโชคขอลาบได้อยู่เหมือนกันนะ
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน เนี่ย ที่ไหน คะ

ที่จังหวัดอุดรธานีนี่แหละครับอยู่แถวบ้านหนองกล้าตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
โอ้ยไปนะครับเขาบอกว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับเป็นผู้โชคดีส่งท้ายปี
ก็คือนางสาวสุภาพรสมณะหรือว่าเจ๊หน่อยและนายบวรสมณะพร้อมลูกชายนั่นแหละ
เดินทางมาร่วมกันยกเสาเอกเสาโทเพื่อความเป็นสิริมงคลในการสร้างสาราใหม่ให้ไอ้ไข่
ซึ่งทางเจ้าวาดนะครับก็คือพระอาจารย์มหานนทพรอานนโทท่านบอกว่าการสร้างศาลาที่พักของไอ้ไข่หลังใหม่เนี่ย
เพื่อทำให้มันกว้างขึ้นอยู่ที่วัดศรีทรงธรรมนั่นแหละ
เจ๊หน่อยบอกว่าก็เคยมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ที่วัดศรีทรงธรรมแห่งนี้ก็บนบานไว้ว่าถ้าโชคดีเก้าครั้ง ค่ะ
ครั้งเลยนะถ้าโชคดีเก้าครั้งนะแล้ว ก็จะมาทำการขอโชคขอลาบแล้วก็จะทำการแก้บน
แต่ทีนี้ที่ผ่านมาโชคดีมาแล้วสามครั้ง คือเขาบนเอาไว้ขอให้โชคดีสักเก้าครั้ง
แต่เนี่ยผ่านมาแล้วสามครั้งโชคดีไปแล้วก็เลยงั้นอย่ารอเลยอย่ารอให้ถึงเก้าเลย
มาเริ่มสร้างศาลาแห่งใหม่กันเลยดีกว่า นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะ ที่เจ๊หน่อยเข้ามาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ ดีค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้มาฟันทงนะว่าครั้งที่สี่เจ๊เขาจะโชคดีแต่จุดประทัดมาแล้วได้เลขประทัดประมาณนี้
ชาวบ้านเขาก็ไปส่องไปดูกัน เรื่องของความเชื่อจริงๆคุณผู้ชมฮะอย่าไปคิดมากว่าเฮ้ยแบบนี้มางมงายเปล่า อืม
มาทำให้เขาเชื่อกันแต่เอาจริงคนที่เขาเชื่อเขาก็เชื่อกันไปมีศรัทธาอันนี้เราไม่ว่ากัน
แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูแล้วเออมันเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ
มันก็มีความเป็นเหนือธรรมชาติแบบนั้นจริงแต่ยังไงซะดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆนะครับ